อีกหนึ่งคนค่ะคุณผู้ชมนี่ก็อยู่บ้านว่างเหมือนกันตอนนี้กลายเป็นดาวแล้วจ้ะ
พี่สู่สุนารีราชศรีมาหยุดอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติไง
วงการนี้พี่สุบอกเลยว่าเข้าแล้วออกยากนะคะ
แต่ละคลิปเนี่ยก็ต้องมีการซักซ้อมกันก่อนเสมอ
ประมวลภาพมาให้ดูบางส่วนค่ะ
พี่สุเขาติดใจขนาดไหนไปดูค่ะ เธออย่างนา น้องบ้านไปได้ปรัง จะบอกรู้ได้ไงนะวัน
ยันเอแล้วจะไปไหนต่อถ้ายังไม่มีที่ต่อพี่จะอาสาพาไป ไม่มีที่ต่อละพี่อาสาพาไป เป็นยังไงคะ นี่เป็นแค่บางส่วนนะ
วงการนี้เข้าแล้วออกยากจริงนะติ๊กต๊อกเนี่ยนะคะ
ส่วนคลิปที่ ฮิตมากฮอตมากชาวเน็ตฮือฮามากก็คือ
คลิปที่คุณเรือนขวัญเข้าไปกดไลค์แล้วด้วย
คอมเมนต์ด้วยว่าพี่สุดยอดเลย
เรียกว่าเป็นลีลาการแบบขมิบอะขมิบก้นอะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าทำไมฮือฮาไปดูภาพกันเองจ้
ให้ดูเท่านี้
อยากดูเต็มไปเปิดดูกันเอาเอง

ได้วิชาแบบนี้มาจากใครรู้ไหมคะ
คนขายน้ำปลาร้าเมื่อกี้พี่หม่ำ เอาเหรอ
วิชาการขมิบก้นมาจากพี่หม่ำจกมกค่ะ
แล้วคนที่ถ่ายให้ก็คือสามี
สามีตอนนั้นถือโทรศัพท์ถ่ายให้ถ่ายเสร็จ
พี่สุบอกว่าอยู่ในบ้านจริงเลย

แล้วก็หันก้นมาแล้วก็ ทำก้นแบบไปบีบก้นแบบลุงหม่ำอะ

ขอบคุณโควิดนะที่ทำให้พี่สุเห็นมุมหนึ่งของพี่สุ

แต่มันไม่ค่อยมีโอกาสได้ได้ได้เล่นอะ
จริงดูก็รู้นะว่าพี่สุเป็นคนตลก
สนุกมากด้วยช่วงนี้ก็คลายเครียดไปก็แล้วกัน
ใครที่แบบว่าอยากดูคลิปน่ารักก็เข้าไปดูในโซเชียลของพี่สุได้นะจ๊ะ